พาคุณผู้ชมไปดูอุทาหรณ์ที่เราเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยว่า
เคยเจออะไรแปลกในรองเท้าหรือเปล่า
เป็นข่าวมาแล้วประมาณสองวันนะคะสำหรับข่าวนี้ก็คือคุณพ่อท่านหนึ่งค่ะ
ให้ลูกไปโรงเรียนและช่วงนั้นมันฝนตก
เขาบอกว่าเอาใส่รองเท้าลูกใส่รองเท้าแล้วลูกสวมรองเท้าเข้าไปปุ๊บ
ไปเจอกิ้งกือค่ะอยู่ในรองเท้านะคะปรากฏว่ามันไม่ได้กัดนะ
แต่มันปล่อยสารบางอย่างออกมาและทำให้น้องเนี่ยแพ้เกิดแผลไหม้บริเวณที่เท้า
คุณพ่อก็เลยเคยเห็นแต่ในข่าวอะเอาเรื่องนี้มาโพสต์เป็นอุทาหรณ์ดีกว่านะคะ
โพสต์ไว้บอกว่าเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะถูกกับตัวเอง
อุทาหรณ์ก่อนใส่รองเท้าเคาะให้เรียบร้อยก่อนดีนะที่เป็นกิ้งกือ
ได้ข่าวเราเคยอ่านเหมือนกันนะบางคนเจอลูกงูแล้วเป็นงูเห่า
ตะขาบก็มี เอออันนี้มีพิษนะจะอันตรายกว่านี้นะคะ
จากนั้นนะคะ มีการลงภาพไว้ด้วยเป็นส้นเท้าขวาของเด็กผู้หญิงมีรอยไหม้คล้ายกับถูกไฟเผา
นอกจากนี้มีภาพน้องคนนี้นั่งอยู่บนเตียงคนไข้ในโรงพยาบาลค่ะที่ข้อเท้าด้านขวามีผ้าพันแผลด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เอาจริงเกิดขึ้นคือเช้ายี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดชลบุรีเดินทางไปพบกับนายเอกศักดิ์เสริมศรีคนโพสต์ และเป็นคุณพ่อนะคะของเด็กหญิงเอเป็นนามสมมุตินะคะ น้องอายุเจ็ดขวบค่ะ
เล่าให้ฟังตอนนั้นกำลังจะไปโรงเรียนเดินไปใส่รองเท้าแล้วก็จะจะออกจากบ้านตอนนั้นรู้สึกเหมือนมีอะไรติดเท้าก็เลยถอดรองเท้าออกไปเจอกิ้งกือค่ะ
คาดว่าจะเข้าไปนอนอยู่ในรองเท้านานแล้วแหละ พอดูที่เท้าเห็นมีผื่นแดงๆขึ้นไม่เจ็บไม่ปวด พ่อบอกว่าปกติจะสอนให้น้องเคาะรองเท้าก่อนใส่แต่เมื่อวานฝนตกรีบไปโรงเรียนก็เลยไม่ได้เคาะรองเท้า พอกลับถึงบ้านค่ะคือใส่ไปทั้งวันนะ พอกลับถึงบ้านถึงรู้ว่ามีกิ้งกืออยู่ในรองเท้าตอนนี้พาลูกไปหาหมอแล้วนะคะ
จะเอาเรื่องราวนี้มาเตือนบรรดาผู้ปกครอง ดูแลลูกหลานค่ะให้ระมัดระวังสัตว์เลื้อยคลานที่มันจะเข้าไปอยู่ในรองเท้าโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนแบบนี้สัตว์มีพิษมันเยอะก่อนใส่รองเท้าเคาะดูก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะหลายคนว่าอ้าวมันไม่มีพิษแล้วมันเป็นรอยแผลไหม้อย่างนี้ได้ยังไงนะคะเขาบอกว่าเจ้ากิ้งกือเนี่ยมันจะปล่อยสารที่มีลักษณะของความเป็นกรดออกมาเวลาที่มีใครไปสัมผัสตัวของเขา